ไม่เชื่ออย่าลบหลู่มูเตลูไม่เข้าใครออกใคร
มูไนท์ สนับสนุนโดยเลือกกาแฟทั้งที
เลือกฟิตเน่ Coffee Safe สี่สิบห้า แคลอรี่
ในบริเวณถ้ำดินเพียงจะต้องมีการขอขมาทุกครั้ง
ก่อนที่จะลงไปและต้องทำตามกฎหลายอย่าง
เช่นห้ามใส่รองเท้าเข้าไปห้ามปัสสาวะภายในถ้ำ
ห้ามถุยน้ำลายภายในถ้ำและต้องใช้ความระมัดระวังเป็นอย่างมาก
เนื่องจากในถ้ำมีหินงอกหินย้อยเต็มไปหมด
และยังมีน้ำไหลตลอดเวลาอาจจะทำให้ลื่นล้มได้ครับ
เรามาถึงที่นี่อยากจะบอกว่าถ้ำดินเพียงหรือถ้ำเพียงดิน
มีปรากฏการณ์มากมายมาถึงปุ๊บจะต้องไปไหว้พ่อปู่อินนคราช
กับแม่ย่าก่อนใช่นี่คนละองค์กับที่คำชโนธถูกต้องไหมฮะ
ละองค์คนละองค์ ครับเท่าที่อาจารย์รู้สึก
สององค์นี้เป็นยังไงฮะ อ้าวก็เมื่อกี้ก็ไหว้ด้วยกัน

เปิดตู้เย็นแล้วเย็นฉ่ำ เอาอย่างนี้เราให้คนพื้นที่
เขามาเป็นคนเราพาเขาตรงนั้นจุด
ตรงนี้เชื่อว่าเป็นทางเชื่อมระหว่างโลกมนุษย์
กับโรคบาดานขอต้อนรับนายกอบตผาตั้งครับ
คุณมงคลครับสวัสดีฮะนายก
ครับสวัสดีครับ ท่านสวัสดีครับอาจารย์ สวัสดีครับ ครับสวัสดีครับ สวัสดีครับ

ที่แบบจำได้ว่ามาวิ่งเล่นหรือมาเดินดูมาอะไรอย่างนี้
โอ้อายุตอนนั้นเรียนอยู่มห้าครับ

เพราะว่าเพิ่งเพิ่งเปิดให้ตอนนั้นเพราะมันเป็น

ถ้ำนี้ก็คือถ้ำที่มีความเชื่อมโยงก็คือ
สามารถถ้าผู้ปฏิบัติธรรมได้นะสามารถออกน้ำโขงที่บ้านผมผาตั้งได้เลย
ระยะทางสิบสี่กิโลเมตรแต่ท่านต้องเป็นพระด้วยนะ
เพราะว่าถ้าพระท่านจำพรรษาหรือมาปฏิบัติธรรมที่นี่
และสามารถออกไปที่น้ำโขงได้ผาตั้งตรงที่จุดบั้งไฟพญานาคนะ
ที่อ่างปลาบึกนะ เป็นเขาเรียกว่าเขาเรียกว่าอ่างปลาบึกมีมีหอหอพญานาคด้วย อ๋อ
เคยมีประวัติหรือเรื่องราวที่มีพระออกไปไหมครับ?
เห็นแต่เจ้าวาดว่าผู้ผู้ผู้ปฏิบัติได้ที่ที่เป็นพระนะปฏิบัติได้คือท่านเคร่งมาก
แล้วมามามาจำพรรษาที่ถ้ำนี้แล้วสามารถออกไปที่อ่างปลาบึก
ที่จุดบั้งไฟพญานาคสิบสี่กิโลครับ ห่างจากนี้สิบสี่กิโล ครับ
ผม ประสบการณ์ตัวเองเคยเจออะไรมาบ้างครับ
ใช้เชือกเพราะว่าเข้าไปถึงถึงกลางตรงห้องห้องโถงใหญ่แล้วกลับมา
เพราะแต่ก่อนยังเป็นค้างคาวมีอะไรเยอะอยู่

เพื่อจะไม่ ให้หลง เพราะว่า ไม่ให้หลงเพราะว่าห้องมันเหมือนกันหมดครับทิศทางไหนมันจะเหมือนเหมือนกันหมดเลยมันจะเป็นร้อยห้องศาลาศาลาพันห้องภาษาอีสานก็เรียกศาลาพันห้อง เคยมีใครลงไปแล้วไม่ขึ้นใหม่ไหม บางคนก็บอกมีคนหายไปเลยก็มี มีมีครับคือ ทางเจ้าวาดกับพระที่อยู่ที่นี่บอกว่ามีคนที่มาเที่ยวเป็นพระเป็นโยมนี่แหละมาจาก ทางไกลแล้วมันได้
ของถ้ำนี้ ก็เลยเข้ามาข้างในแล้วก็ปวดฉี่ก็เลยจัดการข้างในเลย แต่ท่านอาจารย์ว่า ทำไมถึงไปนานตั้งหกชั่วโมง สามารถ เข้าไปได้แต่ว่าต้องออกมาได้ทางเดิม
ก็ทางเดิมก็คือมีเชือกแล้วก็มีรอยรอยเท้าเข้าไปมันมันจะเปียกๆใช่ไหมครับ
แต่อันนี้ออกมาไม่ได้ก็เลยท่านอาจารย์ก็เลยใช้คนเข้าไปตาม
ได้ไปดูในอาการอิดโรยมากก็เลยถามว่าทำผิดอะไร
เพราะว่ากฎกติกาที่นี่เขาไม่ให้ไปขี่ไปอะไรอยู่ข้างในนะครับ

ครับผมแล้วก็ผู้หญิงเป็นรอบเดือนก็ไม่ให้เข้า ห้ามเข้า
นี่แหละครับเพื่อนก็มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์อยู่

เขาตอบอาจารย์ด้วยด้วยเสียงสั่นว่าไม่ไหว
เดินออกไปก็กลับมาที่เดิม ครับอะเดี๋ยวเราลงกัน เลยดีกว่า

ดำถึงขนาดคานแล้วนะครับ มดดำใช้ท่าคานแล้วนะครับ
ผมก็ต้องถึงขนาด เดินเข่าแล้วนะ
เขาเดินตามไฟให้เห็นนะครับ เห็นทางสว่างไสว
แต่ก่อนนี้ทางพี่นายกบอกว่ามันต้องใช้ใต้ใช้เทียนกันล่ะ
ครับผม ปีที่ตอนนั้น ตอนนั้นผมอายุ สิบเจ็ด ปีก็ปี ยี่สิบสี่ ครับผม
เข้ามาถึงตรงนี้เสร็จนะครับ เอาละเห็นที่จะเดินไม่ได้แล้วนะครับ ตรงนี้
ต้องถึงขนาดคานเข่าแล้วครับ นะครับคานเข่าไป
น้ำเย็น เจี๊ยบนะครับน้ำเหมือนน้ำแช่เย็นนะครับ ได้ได้
ปริศนามนุษย์ อยากจะเห็น อยากจะรู้
ลำบากลำบนแค่ไหน ก็ไม่หวั่น
คือมีน้ำไหลนะเป็นน้ำเย็น น้ำก็มาจากห้วยที่อยู่ข้างบนครับ
ขาว ครับเป็นเป็นน้ำใต้ดินครับผม ครับ อ๋อเป็นน้ำใต้ดินน้ำใสนะ
ใจเย็น เอาละ เดี๋ยวกล้องจะได้เห็นภาพ
ผมก็เริ่มเหนื่อยนะครับนี่เข้าครั้งที่สี่แล้ว
ลองดูนะครับ เอากล้องแพนไปเห็นไหมครับนี่นี่
บรรยากาศของความเป็นถ้ำ เป็นถ้ำที่เป็นมีความเกลี้ยงของพื้นที่ผิว
แล้วมีช่องว่างที่พอจะเรียกได้ว่าถ้ำเพราะมันไม่ได้เอ่อ
เขาเรียกว่าถ้ำพญานาค
เคยมีคนเจอปรากฏการณ์อะไรแปลกๆนะตรงนี้ไหมฮะ เห็นแม่ว่า
นอก คล้ายๆว่ามีคนมาทำแล้วจะไม่เห็นตัว เราไปตรงช้างสามเสียนนี่ไปไกลนิดเดียวนี่ ไปไปไปห้องโถงก่อนครับผม

ตรงนี้ตามความเชื่อ อันนี้คือโรงศพ ครับของปู่อินนะครับ
ผม ครับ เห็นเขาบอกทุกวันพระจะมีปาฏิหาริย์เกิดขึ้นณถ้ำแห่งนี้ ครับทุกวันพระจะมีเสียงเสียงพระเทศน์ครับผม
จะมีเสียงพระเทศ ครับจะออกไปด้านด้านนอก
เดี๋ยวพี่นายกคำว่าปู่อินเนี่ยในชนพื้นเมืองของอีสานเนี่ย
คือใครหนึ่งพระสองผู้ทรงศิลป์สามไม่รู้ว่าเป็นใคร
แต่คนทรงผู้มีจานดวงจิตเห็นด้วยทิพย์ว่าชื่อปู่อิน ปู่อินก็คือปู่

พญานาคในในในพื้นที่แถวโซนนี้ครับ นับถือว่า ปู่อินครับ ที่ดูแลปกปักรักษาคุ้มครอง
ที่อ่างปลาบึกที่อ่างปลาบึกบ้านผาตั้งที่จุดไฟพญานาคก็คือปู่อินนี่แหละครับ
หมายถึงว่าถ้าเกิดว่าที่คำโทษเรียกปู่ศรีสุโธอันนี้ก็ปู่อิน
ครับ อืม ครับเพราะฉะนั้นตรงนี้เชื่อเป็นโลงศพของปู่อิน ครับ
เขาอธิษฐานยังไงตรงนี้ส่วนมากต้องอธิษฐานอะไรยังไง อธิษฐานเกี่ยวกับเรื่อง
โชคลาภและก็หน้าที่การงาน และก็ขอให้สำเร็จ เดินทางปลอดภัย
ก็ขออนุญาตท่านโดยการ มา มาเอามือแตะ โลงของท่านแล้วก็อธิษฐาน อ่า
มังสัจวาจังอธิธามิทุติยัมปิอิมังสัจวาจังอธิธามิ
ตติยัมปิอิมังสัจวาจังอธิฐามิ ด้วยคำสัตย์คือความจริงว่าศรัทธา
ข้าพเจ้าและคณะขออธิษฐานว่าสิ่งที่จะกระทำด้วยความเป็นกุศลและถูกต้องตามกฎหมาย
ในทุกเรื่องทุกประการอันเกี่ยวข้องกับสัมมาชีวะคือการงานจงสำเร็จรุ่งโรจน์เป็นที่สุด
นำมาซึ่งลาภผลภูณทวีคือแก้วแหวนเงินทองและชื่อเสียงเกียรติยศผู้คนเคารพนับถือ
ยกย่องชื่นชมยินดี และขอให้มีสุขภาพกายแข็งแรง
แคล้วคลาดจากพยันตรายโรคาพาธอุบัติเหตุอุบัติภัยทุกประการจากนี้เธอ
ขอให้สำเร็จทุกคนด้วย ครับ ท่านนายกนำนำทาง
ครับเดี๋ยวเดี๋ยวจะพาไปห้องห้องสมบัติครับผม ห้องสมบัติ ห้องสมบัติ
ได้ยินชื่อนี้แล้วมันต้องขึ้นเสียงดังเพราะถ้าเกิดว่าท่านบอกว่า
ห้องสมบัติห้องสมบัติ ไม่ไม่ได้ต้องห้องสมบัติ ห้องสมบัติครับ
สมบัติพญานาคราช ทุกท่านอยากได้รับสมบัติพญานาคราชจงตาม
ข้าพเจ้าและท่านนายกไปบัดนี้มดดำจะรีบเร่งมาอย่างเต็มที่
เพราะ มดดำนั้นอยากมีสมบัติ
เชิญเชิญท่านอาจารย์ครับเชิญ อันนี้แหละครับคือสมบัตินะครับผม
ห้องสมบัติ อันนี้เป็นศาลหลักเมืองครับผม เป็นศาลหลักเมือง
ผมถามผมถาม ท่านนายกหน่อยใครมาขัดมาแต่งหรือเปล่าเนี่ย
ใครมาเอาตะไบมาเจียขัดแต่งหรือเปล่าลองอธิบายหน่อยสิ
ไม่ได้ขัดไม่ได้เกียร์อะไรครับผม เป็น เป็นธรรมชาติแบบแบบนี้เลยมันเป็นอย่าง นี้เลย
ผมผมเรียนท่านท่านอาจารย์นะพอดีตอนที่ผมเข้ามาตอนนั้นมีนักศึกษามีจากอาจารย์
มหาลัยขอนแก่นกับอุดรมา ผมก็เลยถามว่า ให้ตรวจสอบว่ามันเป็นเป็น
เป็นการกระทำโดยมนุษย์หรือไม่โดยมนุษย์หรือไม่หรือว่าธรรมชาติ
เพราะดูจากพื้นที่ผิวใช่ไหม ครับท่านก็ตอบว่าไม่ใช่เพราะว่าถ้ำนี้มันเป็น
การกัดเซาะของน้ำใต้ดิน อายุ ร้อยสี่สิบ ล้านปี

แต่เป็นหินทรายชุดโคราช หินทรายชุดโคราช
ชื่อหินชื่อทางทางธรณีวิทยานะ หินทรายชุดโคราช
ผมเข้าใจแล้วทางคณะนักศึกษาและอาจารย์เนี่ยไปทำพิธี

จึงทราบอายุของของของหินจริงๆว่ามัน ถึงหนึ่งร้อยสี่สิบ ล้านปี ครับ ครับ

ณอันนี้เป็นหีบสมบัติของใครฮะ

ห้องนี้ก็เลยให้เป็นห้องสมบัติของท่าน

หีบเป็นหีบไปเลย นี่นี่คือสมบัติพญานาคราชใช่ไหม

ผมจะแนะนำวิธีอธิษฐานเปิดคลังสมบัติพญานาคกันดีกว่านะอยากได้สมบัติพญานาคราช
ตั้งจิตนะฮะ ปัจฉิมัสมิงทิสาภาเคสันตินาคามหิติกาเตปิตุมเหอนุรักขันตุ อาโรคเยนะสุเขนะจา พุทโธโลเกพระพุทธเจ้าอุบัติขึ้นในโลกนี้แล้วธัมโมโลเกพระธรรม แปดหมื่นสี่พัน พระธรรมขันธ์อุบัติขึ้นในโลกนี้แล้ว
สังโฆโลเกพระสงฆ์อริยสงฆ์อุบัติขึ้นในโลกนี้แล้ว สมบัตินาคราชโลเกสมบัติพญานาคราช
อุบัติอยู่เบื้องหน้าพุทธังเปิดธรรมังเปิดสังฆังเปิด
โลกวิทูแจ้งแล้วซึ่งโลกแจ้งแล้วซึ่งความจริง
คอสมบัติ อันเป็นมูลค่ามหาศาลในพญานาคราช
จงเปิดให้แก่ผู้เห็นแก่ผู้สัมผัส แก่ผู้ได้มาเยี่ยมชม
แก่ผู้ที่ได้เห็นแล้วอธิษฐานในดวงจิตอันบุญสัมพันธ์ สาธุมือคู่นี้แห่งข้าพเจ้านั้นสร้างบุญมาทุกชาติภพ
ขอบุญจงบรรจบสำเร็จแก่ปู่อินนคราชย่าเกต ตลอดจนองค์ธิดาพญานาคราชนคราชทุกหมู่เราอันมีสมบัติเป็นทรัพย์
ขอจงเปิดให้สมบัตินั้นมาเป็นสมบัติของแผ่นดินประเทศไทยจงเป็นสมบัติของสาธุชนคนดี
ขอจงเปิดให้สมบัติของแผ่นดินประเทศไทยจงเป็นสมบัติของแผ่นดินประเทศไทยจงเป็นสมบัติของแผ่นดินประเทศไทยจงเป็นสมบัติของแผ่นดินประเทศไทยจงเป็นสมบัติของแผ่นดินประเทศไทยจงเป็นสมบัติของแผ่นดินประเทศไทยจงเป็นสมบัติของแผ่นดินประเทศไทยจงเป็นสมบัติของแ

มีอย่างที่ผมนำเรียนท่านอาจารย์และก็ท่าน มดดำว่า
ถ้าผู้ปฏิบัติทำได้นะท่าน ท่านจะนั่งอยู่ข้างใน อืม
แล้วก็ท่านจะไปออกตรงบั้งไฟพญานาคอ่างปลาบึก
ที่มีหอ หอหลวงปู่นี่แหละครับหลวง
ถ้าผู้เพิ่นปฏิบัติได้ก็ไปได้ถึงนั้นเลยเพราะว่าพระ
หมายถึงท่านนับถือคือปฏิบัติธรรมได้จริงๆ
ท่านท่านจะไม่ได้เดินเหมือนเราก็คือ

ที่หลายๆครั้งจะมีแสงออกมายามค่ำคืน
แสงเห็นเห็นแม่ที่สัมภาษณ์อยู่ด้านนอกว่า

มีปล่องให้ ตรงตรงตรงที่แก้ที่เพิ่นเคยทำไร่ก็ว่ามีปล่องแต่ภาษาอีสานเขาเรียกแปลว อืม

นี่แหละครับอาจารย์หลายหลายปีแล้วยังเหมือนเดิมอย่างนี้ตลอดเลย

ไม่มีใครมาปัดนะเป็นห้องพระธิดาก็สะอาดอย่างนี้มาตลอดเลย
หอมด้วย ตรงนี้เขาเชื่อเป็นห้องห้องนอนพระธิดา

เคยมีปาฏิหาริย์มีเรื่องเล่าอะไรแถวเรื่องนี้ห้องนี้บ้างไหมฮะ ก็
ก็มีแต่ความสวยงามนี่แหละท่าน
หลายสิบปียี่สิบปีมาก็เหมือนเหมือนเดิมนี่แหละ คือ

เรื่องนี้อัศจรรย์นี่ผมพูดได้เลยผมสัมผัสได้
เนื่องจากว่าผมกับมดดำเนี่ยไม่ได้มาด้วยกัน

ในหลายปีมาเนี่ยเกินสี่ห้าครั้งแน่นอน
ทีนี้เป็นอย่างนี้ครับเราไม่เคยสังเกต
แต่เราเคยมองเห็นผ่านว่าเออมันเรียบเหมือนมีคนมากวาด
เมื่อกี้เพิ่งได้รับการยืนยันจากนายกอบตมงคลว่า
ตั้งแต่อยู่ชั้นประถมตั้งแต่ชั้นมัธยมที่มาที่นี่นะครับ

จนเดี๋ยวนี้เนี่ยเห็นห้องนี้เป็นแบบนี้ตลอด
คือสะอาดสะอ้านเหมือนมีการมาปัดมาปัดมาปูอะไรไว้เรียบนะ
พื้นเรียบผมอัศจรรย์ใจมาก
เพราะมันอยู่ในมันอยู่ในประวัติของนาคราชว่า
นาคีนาคานั้นรักความสะอาดเป็นที่สุด
ที่อื่นเดี๋ยวนี้มดดำได้ได้สัมผัสเหมือนกับผม

เหมือนมีคนมาฉี่ไว้หรือกลิ่นขี้ขังคาว
แบบมันเหม็น อธิบายไม่ถูกคือทางที่มาเริ่มมีกลิ่นแล้ว ครับ

เป็นกลิ่นสาบแต่ตรงนี้นะ มันหอม

ใช่แล้วมันนั่งมันเหมือนง้วนดินนะ
ง้วนดินดินที่หอมและสบายใจ

แสดงว่าตรงนี้ท่านอาจจะแวะเวียนมาเป็นระยะ
เดี๋ยวเรากรวดน้ำอุทิศถวายท่านเลย
ข้าแต่องค์แม่ยาเกรดและพญานาคาราช
ซึ่งได้มาแวะเวียนมาสถิต
ณสถานทั้งบำเพ็ญเพียรบารมีชา
หรือมาคอยใครผู้ใดก็ตาม
ขออนุโมทนาสาธุการ
ณ ห้องพระธิดา
ขอให้เป็นมหามงคลด้วยกุศลผลบุญ อีทางโนยา
นางโหตุกุศลผลบุญที่ข้าพเจ้าสร้างทั้งโบสถ์วิหารเจดีย์

ปฏิมาข้าพเจ้าบำรุงพุทธศาสนาด้วยทุกสถาน
ข้าพเจ้ามีความกระตันยูกระตะเวทีในทุกประการ
บุญยะทุกสถานจงสำเร็จแก่นางนาคีย่าเกรด
เทวดาและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่สถิตอยู่ในห้องพระธิดานี้
จงเปิดซึ่งความสุขขอจงอำนวยซึ่งโชคและชัย
ที่ผู้มากราบไหว้สัทธาธิษฐานจากนี้ไปตลอดกาลและนานเธอ
และจุดสำคัญซึ่งเรียกได้ว่าเป็นจุดวัดใจของผู้คนทั้งหลาย
ก็คงหนีไม่พ้นบริเวณช้างสามเสียน
จุดที่มีหินย้อยเกือบจะติดกับบริเวณพื้นถ้ำ
โดยจากพื้นถึงเพดานถ้ำจะมีช่องว่างให้ลอดผ่านได้เพียง
ไม่ถึงหนึ่งข้อศอก งานนี้หมูตัวแม่จะรอดผ่านไปได้หรือไม่
ช่วยกันส่งกำลังใจให้ด้วยนะครับ
ด้วยพระคาถา พุทโธโลเกธโมโลเกสังโฆโลเก